ในคลิปนี้จะเห็นเลยว่าลูกชายตบหน้าแม่แม่แท้นะคะ

แรงมากแล้วก็โตเถียงกันอยู่พักนึง
เหมือนกับว่าลูกชายเมาเมายาบ้าอย่างหนักอะค่ะ

ตามมาปามันมอไปเดี๋ยวเยอะถึงกูไม่ได้ได้ หกสิบบาท แม่มันแรงแม่มันเกิดอ้วกมันนั่น เกิดอ้วมาในไม่ได้แต่เรานอนอยู่เจ
แกโยมีนมาอีแตงเหลือเนอะแม่เอ้ย
แต่จะตาแต่ไงแม่มึงตายลงเลยตามึงได้ขึ้นวันปีนั้นนั้น
ปิดตาปิดตาเขาปือแม่เอ้ยแม่

เดี๋ยวนุ่งก็ปรำอุ่นต่างกันในใต้

แต่เร็ว มึงไปปล้ำกันตา
ไปปรำเขาก็โอนตังก็ตำเหลืองนู่กัน
พันแปด สี่
ที่เราตามว่า
เราไปได้ได้ไหม สดคนเปิด อืมเล่
ดูสิคะลูกชายทำแบบนี้กับแม่
เนี่ยคลิปนี้เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงบ่ายเมื่อวานที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ
ผู้ชายคนนี้ค่ะนายธนวัฒน์อายุยี่สิบสองเขาคลุมคลั่ง
เดินมาด่าแม่คุณแม่ก็คือนางพิมนิพายุหกสิบเอ็ด
คือฉุนเฉียวมาเลยแล้วก็ด่าแม่แล้วก็เอามือตบเขาที่หน้าแม่
คือแม่ก็บาดเจ็บนะคะก็เจ็บเล็กน้อยค่ะ
ตอนเกิดเหตุมีพี่สาวนั่งอยู่ด้วยพี่สาวเห็นท่าไม่ดีก็เลยหยิบโทรศัพท์มือถือมาถ่ายคลิปนี้เอาไว้
หลังเกิดเหตุนายธนวัฒน์เดินหนีออกจากบ้านไป พี่สาวก็เลยโพสต์คลิปนี้ลงโซเชียล ครับ
ให้เจ้าหน้าที่รัฐเห็นว่าพฤติกรรมของน้องชายมันรุนแรงมากทำร้ายคนในครอบครัว
อยากให้นำตัวไปบำบัดแล้วก็ดำเนินคดีตามกฎหมาย
ที่ผ่านมาก็โดนจับไปแล้วนะคะคดียาเสพติดโดนจับไปแล้วตั้งสองครั้ง
แต่สุดท้ายก็ปล่อยตัวออกมาแล้วก็เนี่ยไม่เข็ด
ช่วงค่ำค่ะตำรวจสืบสวนสพทุ่งสงศ์ไปตรวจค้นในห้องนอนของนายธนพัฒน์เลย
แล้วทีนี้เจออะไรไม่ต้องเดาเนาะ ยาบ้าสามสิบห้าเม็ด อุปกรณ์การเสพด้วยครับ
ก็เลยถูกดำเนินคดีจริงจริงนะคะข้อหามียาบ้าไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่าย
และเสพสารเสพติดให้โทษผลตรวจปัสสาวะก็ม่วงแน่นอน
ทีมข่าวของเราได้คุยกับคุณแม่ค่ะก็คือคุณแม่ที่ถูกลูกทำร้ายในคลิปนะคะ
คุณแม่ก็มีเจ้าหน้าที่มาพูดคุยมาให้กำลังใจ
แล้วบอกว่าเดี๋ยวจะประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาดูแลนะ
แม่ก็เลยเล่าให้ฟังว่าลูกชายคนนี้ติดยาเสพติดมานานแล้วถึงขั้นที่ว่าแม่ค่ะต้องขายที่ดินตั้งสี่ไร่
พาลูกชายไปบำบัด บำบัดตั้งหลายครั้งพอบำบัดเสร็จออกมาก็เสพยาอีก กลับไปบำบัดอีกเสพอีกอะไรอย่างเงี้ยวนไปวนมาแบบเนี้ยค่ะ
แล้วพอเสพทีไรก็คลุมคลั่งทุบตีคนในบ้านทำลายข้าวของทำลายข้าวของในบ้านทำลายรถจักรยานยนต์เสียหายหมด
รับไม่ไหวแล้วเจ้าหน้าที่มาจับไปเลยแล้วก็คราวนี้อยากให้ดำเนินคดีให้เด็ดขาดนะคะ
แม่บอกว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่แม่ถูกทำร้ายแม่ถูกทำร้ายมาแล้วสามครั้งค่ะ
ครั้งที่หนึ่งเนี่ยปลักนี่เจ็ดเดี๋ยวก็อีออกผลตบหน้า ถึงครั้งที่ร่องครั้งที่ร่องขึ้นไปทำเรือนปลักไปโยนเรือเงือมีที่เรียบ ครั้งที่สามจัดกับขวดน้ำ เกา ปูดขึ้นมาเลยสี่ครั้งเลยทำลาย แล้วถึงคิดว่าให้อภัยบ้างไหมหรือ ไม่อภัยเลวเพราะรักษาการรักษาเลวตามทุกอย่างค่ายท่วนที่ได้เลวเพื่อบำบัดให้รู้
โอ้โหแม่บอกไม่ไหวแล้วคราวนี้แม่เด็ดขาดมากพี่อุ๋ยคุณผู้ชมค่ะ
คือแม่บอกว่าแค่นี้ไม่พอนะการที่จับลูกชายไปดำเนินคดีข้อหามียาบ้าในครอบครองเพื่อจำหน่ายข้อหาเสพสารเสพติด
แม่บอกว่าต้องโดนอีกทำร้ายแม่ไง
แม่ไปแจ้งความสพทุ่งสงศ์บอกขออีกข้อหาทำร้ายร่างกายบุพการี
เมื่อคืนเนี่ยยังไม่ทันแจ้งความเพราะไม่มีรถไปลูกมันพังรถเสียหายด้วยไง
บอกนี่ถ้าเกิดจะดำเนินคดีเอาให้สุดเลยค่ะ